สวัสดีค่ะตรวจสอบสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวช่วงเย็นวันอาทิตย์ก่อนที่จะเริ่มต้นทำงานในวันพรุ่งนี้นะคะ
สภาพอากาศช่วงนี้ก็จะเรียกได้ว่ามีสามลักษณะเลยทั้งร้อนทั้งหนาวมีหมอกแล้วก็มีฝนด้วยค่ะ
คุณผู้ชมตรวจสอบจากแผนที่ดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะคะแผนที่ประเทศไทยตรงนี้จะสังเกตนะคะว่าจะมีกลุ่มเมฆฝนเนี่ยนะคะ
ปกคลุมอยู่บริเวณภาคตะวันออกเพราะฉะนั้นค่ะก็จะมีโอกาสเกิดฝนในบริเวณดังกล่าวนี้บ้างบางพื้นที่นะคะ
ขณะที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนค่ะก็ยังมีปัจจัยจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาจากประเทศจีนลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้นะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีทิศทางลมนะคะเป็นลมกระแสตะวันตกแล้วก็ลมที่ทำให้เกิดกลุ่มฝนเนี่ยพัดมาต่อเนื่อง
ทำให้ทั้งภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างมีโอกาสคลื่นสูงนะคะ
คลื่นสูงประมาณสักหนึ่งเมตรนะคะถ้าห่างฝั่งถึงจะมีคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร
ส่วนฝั่งอันดามันนั้นนะคะค่อนข้างที่จะคลื่นไม่สูงมากนักก็เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวพักผ่อนค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะเรื่องของภัยแรงก็ยังคงเป็นสิ่งที่เราต้องจับตามองเพราะว่าวันพรุ่งนี้
กรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือนะคะยังคาดการณ์ว่าระดับน้ำทะเลจะหนุนสูงมากที่สุดด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะก็จะต้องมีการเฝ้าระวังค่ะเรื่องของระดับน้ำทะเลเลย
โดยกรมชลประธานก็จะเตรียมผลักดันน้ำทั้งน้ำเหนือน้ำตะวันตกนะคะให้มากขึ้นเพื่อเป็นการผลักดันน้ำเค็ม
รวมถึงเตรียมเปิดปิดประตูคลองลัดโพเพื่อที่จะกระแทกน้ำทะเลออกไปลดความเค็มของน้ำนะคะ
นอกจากนั้นการประปาส่วนภูมิภาคเองก็เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูงด้วยนะคะ
เพื่อที่จะดูแลไม่ให้น้ำปลาปลานั้นนะคะมีค่าความเค็มเกินที่จะใช้ในการอุปโภคบริโภคกันด้วยค่ะ
นอกจากนี้ระดับน้ำทะเลหนุนสูงจะเกิดขึ้นอีกครั้งช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด มกราคมนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวลากันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ